มาดูกันต่อกับคนนี้เลยค่ะคุณป๊อกมากกี้ค่ะ
นี่ไม่รู้ว่าได้หมดหรือเปล่าแต่เป็นเพราะว่าคนทักเยอะ
ลูกเลยไม่มาค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าทริปล่าสุดค่ะ

หลายคนก็นึกว่าเราจะได้ทายาทกลับมา
ปรากฏว่านางบอกว่านางไปทำงานถ่ายรายการด้วยกัน

แล้วก็สืบเนื่องมาจากคนทักเยอะเรื่องมีลูก
ปรากฏว่านางเครียดแล้วไปปรึกษาหมอ
หมอก็บอกว่าอาจจะเครียดด้วยนะคะ

ไปฟังทั้งคู่ระบายความทุกข์ตรงนี้เลยค่ะ
นถามตลอด บางทีการคาดหวังเนี่ยมันถือเป็นการเครียดโดยไม่รู้ตัวเหมือนกัน ผมรู้สึกเสีย self เหมือนกันนะ

ก็อย่าทักเยอะเนาะเรื่องแบบนี้นะคะ

มีคู่รักคู่หนึ่งคุณผู้ชมเขาจะแต่งงานกันแล้ว
คนหนึ่งเป็นไฮโซผู้ชายคนหนึ่งเป็นดารา
เคยมีข่าวมากมายแล้วดาราเพิ่งเลิกกับแฟนแรปเปอร์ด้วย

แล้วดาราคนนั้นก็เป็นเมนเทอร์ในรายการประกวดนางแบบด้วย